ปริมาณนักท่องเที่ยวที่ไปยังเกาหลีใต้ก็เพิ่มมากขึ้นทุกปีนะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับปัญหาการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายที่เพิ่มขึ้น
ก็ทำให้ทางการเกาหลีใต้จับตานักท่องเที่ยวในกลุ่มเสี่ยง
โดยเฉพาะผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงข้ามเพศมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ทำให้กระทบกับคนที่ซื้อทัวร์ด้วยจุดประสงค์เพื่อต้องการที่จะไปท่องเที่ยวจริง
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณติตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
คือเราตั้งใจมาเที่ยวค่ะแต่เขาทำกับเราแบบเหมือนเราเป็นนักโทษเลยค่ะ
ในความคิดตอนนั้นนะคะคือกลัวมากจริงอะค่ะ
เขาก็จะไม่มีมารยาทกับเราอะค่ะไม่เหมือนคนไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะให้เดินเป็นแถวแล้วก็เดินไปอีกห้องนึง
แล้วก็จะส่งขนมปังกับน้ำให้
คือแบบแจกเหมือนเหมือนแจกให้กับนักโทษอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเหตุผลนะคะที่ไม่ให้เข้าประเทศคือ
คุณทำตัวไม่น่าไว้ใจ คุณมาเที่ยวคนเดียวได้ยังไง
ปริชาติปลั่งดีสูญเงินค่าทัวร์ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยที่ไม่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองของเกาหลีใต้
และถูกขึ้นบัญชีไม่สามารถกลับไปเกาหลีใต้ได้อีกภายใน ห้า ปี
ที่เธอตั้งใจจะไปเที่ยวและทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ก็ยืนยันว่าเธอมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ
โดยที่ไม่สอบถามหรือขอหลักฐานใดจากเธอเลย
จากสถิติของคนไทยที่เดินทางไปเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบว่า
คนไทยถูกปฏิเสธเข้าประเทศสูงขึ้นกว่าเท่าตัว
ซึ่งมีทั้งผู้บริสุทธิ์และแฝงตัวลักลอบเข้าเมือง
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคนไทยถูกปฏิเสธการเข้าประเทศและถูกส่งตัวกลับจำนวน แปดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ข้อมูลจากสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวระบุว่า
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คนไทยถูกส่งตัวกลับแล้ว สามหมื่น คน
หนึ่งในไกด์ชาวไทยเปิดเผยว่า สองถึงสาม ปีให้หลังตมเกาหลีใต้จะเพ่งเล็งผู้หญิงที่เดินทางไปเที่ยวคนเดียว
และสาวประเภทสองเป็นพิเศษ
หากคนไทยที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวจริงควรเตรียมข้อมูลเอกสารให้พร้อม
และควรให้ความสำคัญกับการแต่งกาย
ถ้าเพื่อนผ่านไปแล้วอย่าเพิ่งรีบลงไปเอากระเป๋าที่สายพาน
รออยู่ตรงจุดตรงพอผ่านด่านตมปุ๊บมันจะมีห้องตมทั้งซ้ายและขวามือ
เรารออยู่บริเวณนั้นแล้วหัวหน้าทัวร์หรือเจ้าหน้าที่ที่ไปกับทัวร์เนี่ย
เขาก็จะรอเพื่ออะไรเขาก็จะรอดูจนกว่าว่าลูกทัวร์เขาเนี่ยใครผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว
คุณไปเที่ยวเนี่ยอย่างเราคุณจะต้องมีข้อมูล
คือฉันมาเกาหลีเพราะฉันอยากมาเพราะอะไร
ที่ฉันมาครั้งนี้ฉันซื้อโปรแกรมครั้งนี้ฉันซื้อโปรแกรมเพราะจะไปเมืองสุวรรณนะ
ไปเมืองซอลักนะ ไปเมืองไหนๆ
เหตุดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเกาหลีใต้ได้
แต่จะไม่ทำให้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปเกาหลีใต้ลดลง
พร้อมทั้งเชื่อว่าเหตุดังกล่าวจะไม่รุนแรง
จนถึงขั้นที่ประเทศไทยและเกาหลีใต้ยกเลิกฟรีวีซ่าระหว่างกัน
แต่ว่าการทำวีซ่าเนี่ย คนเกาหลีเข้าประเทศไทยก็ต้องทำด้วยนะฮะ
เพราะมันเป็นข้อตกลงระหว่างสองประเทศนะฮะ
คราวนี้ ถ้าทำในกรณีนี้ถ้าทำวีซ่าเนี่ย
มันก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
คนเกาหลีเข้าประเทศไทยเยอะกว่าคนไทยไปเกาหลี
นะฮะตอนนี้ต้องถามทททว่า

คนเสียโอกาสก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเกาหลีที่เข้าประเทศไทย
ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
ปัจจุบันคนไทยอาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน คน
มีผู้ที่อยู่เกินกำหนดวีซ่าหรืออยู่แบบผิดกฎหมาย
จำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
ซึ่งคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แต่ละปี
คนไทยถูกส่งกลับประเทศไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน
โดยคนที่อยู่เกินกำหนดวีซ่าส่วนใหญ่
ลักลอบทำงานตามฟาร์มตามพื้นที่ก่อสร้างและงานขายบริการ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน